คุณผู้ชมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรื่องของค่าไฟ
ยังคงมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
จากการตรวจสอบเองของประชาชนทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
พอเป็นข่าวไปอย่างที่เราเกิดกันไปว่าหลายคนเริ่มเอาบินค่าไฟ

ว่าที่มันแพงขึ้นมันเป็นเพราะเราเองหรือว่าเป็นเพราะคุณที่จดผิด
สุดท้ายมันเกิดจริงคือจดผิด
ตัวเลขในมิเตอร์มันยังวิ่งไม่ถึงเลย
แต่บินเนี่ยมิเตอร์ที่จดมาให้เราเนี่ยมันเกินไปแล้ว
หมายความว่าไม่มีการจดเกินได้อย่างไรบางคนสี่ห้าร้อยหน่วยที่เกินไป
แล้วก็กลายเป็นภาระที่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มไป
มาตรการอาจจะออกมาแต่ว่าประชาชนไม่สบายใจ
ไปดูหนึ่งคนเป็นแฟนรายการไทยรัฐทีวี
ติดต่อมาทางเพจของไทยรัฐทีวีติดต่อ
นักข่าวเรากับเรื่องของการจดเลขมิเตอร์ไฟผิด
เขาลองเอาบินค่าไฟเดือนล่าสุดของตัวเองเดินไปหน้าบ้านเลย
เทียบกับมิเตอร์ไฟเมื่อเช้าปรากฏว่า
เฮ้ย รอบที่เขาจดมา หก เมษายนเขาจดมาได้ในบินที่ต้องจ่ายค่าไฟไปเนี่ย
หน่วยแต่เดินไปดูหน้าบ้าน
มิเตอร์ที่มันขึ้นอยู่ที่หน้าบ้าน เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง หน่วย
นั่นคือเกินไปเยอะนะ

เกินไปประมาณสักสี่ห้าร้อยหน่วยได้คุณผู้ชมเออมันเกินไปเยอะจังเลย
เขาบอกว่าส่งรูปนี้มาให้เราฝากถามไปยังการไฟฟ้านครหลวงหน่อย
ให้ทีว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะว่ามันมันเกินมาจริง
ตัวเขาเองเดินทางไปที่การไฟฟ้าบางใหญ่แล้วพนักงานตอบไม่ได้
โยนให้ไปเอาเบอร์มาเดี๋ยวโทรกลับไปแต่พอโทรไปเองก็โทรไม่ติดอะไรแบบนี้นะฮะ
อย่างกรณีแบบนี้เขาบอกเขาลองคิดคร่าว
ถ้าเจ้าหน้าที่จดเกินไปถึงห้าร้อยยี่สิบสี่หน่วย
ถ้าค่าไฟหน่วยละสี่บาทสี่สตางค์เท่ากับว่าบ้านนี้
ต้องจ่ายค่าไฟเกินไปในส่วนต่างที่มันเกินความจริงไปเนี่ยสองพันสามร้อยห้า บาท
ทั้งที่เขาไม่ได้ไฟถึงไม่ได้ใช้ไฟถึงจำนวนนั้นเกินไป สองพันสามร้อย คุณผู้ชม
อันนี้บ้านเดียวนะที่เขาส่งมาให้เรานะฮะ
เรื่องนี้เราก็ต้องถามอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ความเป็นธรรม
ก็คือผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงคุณจาตุรงค์สุริยาสสินนะฮะ
เป็นโคศกกฟนยอมรับว่าความผิดพลาดมันเกิดจากเรื่องของการจดค่าไฟ
เลขสองกับเลขแปดมันคงคล้ายกันแหละ
เหรอฮะเออมันห่างกันเยอะจังเลย
เขาบอกว่าตามมาตรฐานของกฟนคือหนึ่งแสนมิเตอร์จะผิดพลาดได้ไม่เกินสองมิเตอร์
นั่นหมายความว่าบ้านของคุณทะชาดลเป็นสองในแสนที่ผิด
อ่านะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ปัจจุบันมิเตอร์เนี่ยที่ดูแลโดยกรฟนมีทั้งหมดสามล้านเก้าแสนมิเตอร์
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นส่วนน้อย
ยืนยันว่ากรฟนนะฮะมีมาตรฐาน

กรฟนมีมาตรฐานในการดำเนินการอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าพบว่าพนักงานคนไหนจดผิด นะฮะ

ถ้าผิดพลาดเยอะมากเกินเกณฑ์เนี่ย

คนจดนี่ก็คือหลายคนเนาะ
เพราะว่าจริงก็มีคนเอาออกมาชี้แจงเยอะนะว่า

ถ้าเกิดว่าพนักงานคนนี้จดผิดพลาดเยอะ
มีค่าปรับสูงคนร้องเรียนเยอะถึงขั้นกับไล่ออก
นอกจากนี้นะฮะการออกบินค่าไฟแต่ละครั้ง
คอมพิวเตอร์เขาใช้คอมแบบมือถือพกพา
คุณผู้ชมจะเห็นเขาจะมีการเปิดอุปกรณ์บางอย่างในมือนะ
ก็จะมีการจดเข้าไปมีการตั้งโปรแกรมที่เป็นข้อมูลของแต่ละมิเตอร์
หากพบว่าตัวเลขค่าไฟมีการใช้เกินสี่ร้อย
พนักงานจะไม่สามารถออกบินให้ได้
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เฉพาะทางไปตรวจสอบอีกครั้ง
ส่วนประชาชนคนไหนที่เดือดร้อนจากกรณีแบบนี้
แนะนำอย่างแรกโทรเข้าไปที่ หนึ่ง หนึ่ง สาม
ย้ำว่าโทรไปหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อน
แล้วออกบินใหม่มาให้มันถูกต้องทันที

ถ้าในบินกับมิเตอร์ไม่ตรงกันรีบโทรไปนะฮะ
ประเด็นดราม่ากับเรื่องของค่าไฟยังไม่จบ
มันมีมาอีกจากเพจดัง
ได้โพสต์รูปภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง

พนักงานขององค์การไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
ระบุตำหนิคนที่ออกมาโวยวายกับเรื่องของค่าไฟแพง
เขาเขียนว่าคนไทยเห็นก็ได้ เยอะมากจริงนี่อันนี้เป็นพนักงานของการไฟฟ้า
แล้วข้อความที่ให้ไปผลิตไฟฟ้าใช้เอง ก็โพสต์มาเนี่ยเห็นไหมไปผลิตไฟใช้กันเองเลยจ้ะจะได้ไม่ต้องมาด่ากันอีกจ้ะ
เนี่ยฮะนะฮะโอ้โหพอพอคนโพสต์อย่างนี้แล้ว

โอ้โหคนในโซเชียลนั้นลุมเข้าไป
ตำหนิปิดด่าเยอะแยะมากมาย

เนี่ยคนเข้าไปถล่มแบบแรงด้วย

มันไม่ใช่ว่าไฟแพงไม่อยากจ่าย

คือต้องดูนะว่าที่เขาออกมาร้องเรียนเพราะว่า

แถมตัวเลขมันไม่ตรงอะอันนี้คือคุณจะให้เขาบอกว่าไงเออไม่เป็นไร
อย่างนี้เหรอ มันไม่ใช่ไง ไม่ได้สิ
คุณจ่ายเพิ่มมาสองพันสามนี่มันอยู่ได้เป็นเดือนนะบางที

เนี่ยค่ะคือมันก็ต้องแยกประเด็นกันด้วยนะคะ